คุณผู้ชมครับส่วนความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหาย
จากเหตุเรือเฟอรี่ข้ามเกาะสมุย
ที่ล่มเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็มีความพยายามในปฏิบัติการต่างนานา
ในการที่จะช่วยเหลือผู้สูญหายให้เร็วที่สุดนะครับ
แม้ว่าตอนนี้นะครับยังพบผู้สูญหายไม่ครบถ้วน
แต่ก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยนะครับ
เพราะว่าพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายนะฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้

เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาผู้สูญหาย
จากเหตุเรือเฟอรี่ล่มที่เกาะสมุย
พบผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายครับ
บริเวณเกาะมัดกงซึ่งอยู่ด้านหลังเกาะแตน
ตำบลตลิ่งงามอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะครับ

ศพผู้เสียชีวิตมาขึ้นเรือตรวจการ

เพื่อตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นใครนะครับ

แม้ว่าสภาพศพนั้นจะเริ่มขึ้นอืดแล้วนะครับ
แต่ว่าทางญาติก็ยืนยันว่าศพที่พบเป็นนายศิรวุฒิทองบุญยัง
ซึ่งเป็นพนักงานเรือเฟอรี่ตำแหน่งสรังกลนะครับหรือว่าช่างเครื่อง
โดยทางเจ้าหน้าที่ได้พบศพผู้เสียชีวิตรายนี้
แล้วก็นำไปโรงพยาบาลเกาะสมุยเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่หน่วยซิลนะฮะได้ปฏิบัติการแล้วนะครับ
ซิลจากกองทัพเรือภาคที่สอง
พยายามดำน้ำลงไปสำรวจเรือเฟอรี่ที่จมอยู่ใต้ท้องทะเล
แต่ก็ไม่สามารถที่จะดำได้เพราะว่า

นั่นก็คือเรื่องของฝนอาจจะไม่ตกแต่ว่าคลื่นลมมันแรงนะครับ
ในท้องทะเลใต้ทะเลมีกระแสน้ำแล้วก็สภาพคลื่นลมแรง
ได้มีการหยุดปฏิบัติการไว้ก่อนนะครับ
และวันนี้เองเตรียมวางแผนในการออกสำรวจที่จุดเรือจมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าอาจจะคาดว่ามีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในซากเรือนะครับ
ย้อนรอยกันหน่อยฮะเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่ม
กลางดึกของวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาคืนวันเสาร์นะฮะ
สังกัดบริษัทราชาเฟอรี่เขานะฮะ
ได้ออกจากท่าเทียบเรือเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
่งหน้าไปยังอำเภอดอนศักดิ์แต่เจอคลื่นลมแรง
ห่างจากฝั่งเกาะสมุยประมาณห้าไมล์ทะเลหรือว่าประมาณเกือบสิบกิโลเมตร
เรือเฟอรี่ลำดังกล่าวได้เช่าเหมาลำบรรทุกสินค้า
ไม่มีการให้บริการผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวนะ
เป็นเรือเฟอรี่ขนรถขนสินค้าเนี่ยนะครับ
ซึ่งได้บรรทุกรถสิบล้อพ่วงสามคันแล้วก็รถกระบะอีกหนึ่งคัน
มีกัปตันพร้อมกับลูกเรือสิบสองคน
ที่เหลือนะครับก็คือคนขับรถบรรทุกสิบล้อพ่วงสามคันนี้นะฮะ
กับเจ้าหน้าที่ประจำรถมีทั้งสิ้นสี่คน
รวมทั้งหมดบนเรือเฟอรี่นี้มี สิบหก คนนะครับ
ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัย สิบเอ็ด คน
แล้วก็ปฏิบัติภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายนะครับ
ก็พบทั้งผู้สูญหายที่รอดชีวิตอยู่นะฮะ
แล้วก็พบที่เป็นผู้เสียชีวิตแล้วสองศพ
อย่างไรก็ตามนะครับยังคงต้องค้นหาผู้สูญหาย
ยังเหลืออีกสามคนที่เราขึ้นภาพหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
ก็มีผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็ผู้ชายสองคนก็ยังคงศูนย์หายอยู่
ปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ถือว่าค่อนข้างจะลำบากนะครับ
เพราะว่าใต้น้ำมีคลื่นแรงกระแสน้ำที่แรง
แล้วก็ยังมีฟ้าฝนตกอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ